ต้องบอกว่าค่านิยมวัฒนธรรมหรือว่าธรรมเนียมปฏิบัติต่าง
บางอย่างน่าส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลาน

มีเด็กนักเรียนเป็นเยาวชนนะคะสวมชุดนักเรียนชุดลูกเสือเลย
เขาพากันทั้งแก๊งเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บุรีรำ

ขี่ไปเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ไปเที่ยวโยนไม้ใส่กลุ่มชาวบ้านที่เขานั่งอยู่

โทรแจ้งตำรวจเร็วโทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งตำรวจเลย
ดักมาเลย

เนี่ยคุณผู้ชมแล้วตอนท้ายคลิปได้ยินเสียงดังปั้งใช่ไหมคะ

ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็บอกโอ้โหแจ้งตำรวจเลยไม่ไหวแล้ว

เป็นหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านนั้น
นี่เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นอีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ค่ะ
อีกหมู่บ้านหนึ่งตั้งใจพากันเข้ามาที่หมู่บ้าน
เพราะรู้ว่าคู่อริอยู่หมู่บ้านนี้
ขี่เข้ามาเลยแล้วก็เบิ้ลเครื่องอย่างที่เห็น
นี่แหละค่ะแล้วก็จังหวะที่ได้ยินเสียงดังปั้งท้ายคลิปเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ขวัญ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่หกสิงหาคมนะคะ
ถนนสายบ้านโคกไม้แดงละลวด
ในพื้นที่บ้านโคกไม้แดงอำเภอนางรองค่ะ
ชาวบ้านเขาโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลเรียกร้อง

แต่ละคนเนี่ยมาชุดนักเรียนชุดลูกเสือเนี่ยสีน้ำตาลเห็นเลย

คือชาวบ้านเขากลัวว่าครั้งนี้มาแค่เบิ้ลเครื่อง

มันจะมีอะไรบานปลายรุนแรงกว่านี้หรือเปล่า
นางสาวน้ำค้างพวงมาลีนะคะชาวบ้านโคกไม้แดงบอกว่า
วันเกิดเหตุเธอเห็นแล้วแหละเห็นวัยรุ่นมารวมตัวกัน
แล้วก็เบิ้ลเครื่องรถใส่กันเสียงดังก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
บอกว่าเห็นกลุ่มเยาวชนประมาณสักสิบคนได้ค่ะ
อย่างที่บอกบางคนก็สวมชุดนักเรียนบางคนก็สวมชุดลูกเสือ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนสายบ้านโคกไม้แดงละลวดที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรอง
มีกระบะสีดำขับตามมาด้วยหนึ่งคัน
พอถึงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านโคกไม้แดงเนี่ยก็เบิ้ลเครื่องเสียงรถจักรยานยนต์ดังลั่นเลยค่ะ
แล้วก็เครื่องไม้ใส่บริเวณที่ชาวบ้าน
ตรงนั้นเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งคนแก่ผู้หญิงแล้วก็คนพิการนะคะ
เขานั่งเล่นกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเครื่องไม้ใส่เขาแบบนี้
ไม่ได้สนเลยว่าจะไปโดนหัวโดนใครอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถหลบหนีไป
แล้วก็อย่างที่บอกว่าท้ายคลิปมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะคะ
ก็ตั้งใจว่าคงเป็นการยิงขึ้นฟ้า
ข่มขู่วัยรุ่นคู่อริในหมู่บ้านที่เคยมีเรื่องกันนี่แหละ มีแต่ชุดลูกเสือ กี่คน เกือบก็เกือบทั้งหมดเลยแต่ว่ามัน
เสื้อธรรมดาด้วย ชุดนักเรียนด้วย เป็นลูก กลัวกลัวแต่ว่าก็อยากได้แบบหลักฐานเพราะว่ามันบ่อยแล้วมันไม่มีหลักฐานแบบ จะเอาผิดสักทีอย่างนี้นะเอายืนยันกับเขาว่าเออเด็กวัยรุ่นมาก่อกวนจริงๆแบบเนี้ยอืม กลัวไหมครับใน

ทำไมอยู่แก๊งคู่อริต้องขี่มาถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง

ไปถามในนวลบุญฉ่ำวัยเจ็ดสิบปี
ชาวบ้านอีกคนเขาบอกว่าโอ้ย้อนเลยต้องเล่าย้อนกลับไปเลย
ต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมานู้นเลยนะ
กลุ่มวัยรุ่นในตำบลละลวดอำเภอชำนิ
กับกลุ่มวัยรุ่นตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองเนี่ย
เขาตีกันมานานแล้วอ่าเขาเป็นคู่อริขัดแย้งกันมานานครับ
แต่อายุผ่านไปแก่ตัวลงเรื่องมันไม่จบนะคะ
แก่ตัวลงยังจะส่งต่อความขัดแย้งให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
มีการดักทำร้ายกันเป็นประจำ
คือเอาเป็นว่าเจอเมื่อไหร่รู้จักไม่รู้จักไม่ต้องสนใจเอามาเลย
เนี่ยส่งต่อให้ลูกให้หลานรุ่นน้องแบบนี้ค่ะ
เหมือนประมาณพวกเด็กสถาบันอาชีวะอะไรอย่างนี้หรอ
แบบนั้นค่ะซึ่ง
นวลเลยบอกว่าโอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาละลายพฤติกรรมหน่อยเถอะ
เพราะชาวบ้านเดือดร้อนมาก
มันมีมานานแล้วมันกระทืบลูกผู้ใหญ่ที่ เลาะนางรองนั่นน่ะเซเว่นนางรองนั่นน่ะ มัน ปีที่แล้วแต่มันกินใจกันมาก่อนนั้นเยอะแล้วแต่ก่อนมัน เด็กวัยรุ่นทำนงทำนี้มันก็เคยมาละวาดอยู่ซอย เมื่อปี ที่แล้ว
ไม่พ้นตำรวจนะคะ ตำรวจสภ.นางรองตามตัวเยาวชนที่ก่อเหตุมาได้หกคนแล้วค่ะ
เป็นวัยรุ่นแก๊งตำบลละลวดที่อำเภอชำนิมาสอบปากคำ
ทั้งหกคนยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ตำรวจก็ถามนะว่าทำทำไมทำไปทำไม
เขาบอกอย่างนี้ค่ะก็ที่ผ่านมารุ่นพี่เฝ้าบอกตลอดเลยว่าเนี่ยนะเราสองต่อ
ไม่ถูกกันเจอคู่อริที่ไหนให้เอาคืนที่นั่นจนมีเรื่องชกต่อยกันหลายครั้งแล้วค่ะแต่เขาบอกว่าไอ้เรื่องอาวุธปืนอะไม่มีนะ

บางวันผมผ่านก็นั่งกันด่าผมครับ

ชอบนั่งมองหาเรื่องด่าอย่างนี้ครับ

เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็ตักเตือนไปแล้วก็ทำประวัติเอาไว้
แต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินคดีกับเยาวชนกลุ่มนี้
แต่เตรียมที่จะเรียกคู่กรณีแล้วก็ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาสอบสวน
เพื่อปรับความเข้าใจปรับทัศนคติ
มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่อาจจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้
ก็ต้องให้ผู้นำชุมชนหรือว่าทางนายอำเภอช่วยด้วย
เพราะว่าถ้าตำรวจไปไล่จับอย่างนี้อันนี้คือจับปลายเหตุแล้ว
เรียกผู้ปกครองมาก็เป็นแค่กลุ่มที่ถูกจับ

ต้นสายปลายเหตุต้องไปเรียกคนกลุ่มนั้นมานั่งปรับทัศนคติกัน
ก็ต้องเนี่ยฮะถ้าเขาบอกว่ามาตั้งแต่โอ้โหรุ่นไหนต่อไหนก็ต้องเอามาคุยกันให้หมดอะนะ
ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันละลายพฤติกรรมอะไรกันไปนะครับ